สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
นือใต้อีสานอบต.

มาแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

และความสุขให้กับชาวจังหวัดสุพรรณบุรี

สงสัยจะไม่ใช่สุพรรณบุรีแล้วสิครับคุณผู้ชม
เพราะมีแต่สาวเวียดนามกันทั้งนั้นเลย

ยังไงกันแน่สงสัยจริงๆเลยเชียว
ช่างอ่อนช้อยงามหยดย้อยซะจริงเลย
สาวที่นี่เนี่ยทำเอาใจผมละลายอยู่แล้ว
ว้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนุ่มหล่อมาสแมนแฮนซัมคนนี้

เดินออกมาปุ๊บสาวๆนี่กรี๊ดกันเป็นแถวเชียว

พอขี้เล่นเป็นกันเองสักขนาดนี้

เพราะเขาคือนายกภูวนาศจารุภูมิก
นายกอบตต้นตาลนั่นเองครับ

นี่นะฮะท่านนายกนะครับ
เอาละครับสวัสดีกันอย่างเป็นทางการก่อนนะครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย

กำมือแฟนควงแขนแม่ยาย
มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคลื้นเครง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการอบตมหาสนุก

เป็นไงบ้างครับนางแบบของผมเป็นไงบ้างครับ โอ้โห
สุดยอดเลยนางแบบผมว่าไม่เท่าไหร่

ไม่ใช่คุณลิงแค่คุณลิง
แค่นี้คุณบอกว่าสุดยอดเหรอ ครับผม
อันนี้พื้นๆของตำบลผมเลยนะ วัน นี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่ยังไม่ สุดยอดอีกเหรอครับ
วันนี้คุณลิงมาเยือนต้นตาลทั้งที
เดี๋ยวผมจัด ที่สุดที่สุดของนางแบบ
นะครับ โอ้โหอันนี้ อัน นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ที่สุดของ พื้นพื้นอันนี้พื้น พื้น
ไม่ออกจากห้องแล้วนะครับ พื้นพื้นผมบอกได้เลยว่าพื้น
มาเลยเหรอครับ มาเลยดีกว่า

แหม ท่านนายก
หล่อและยังใจกว้างซะด้วย
ไปดูกันสิครับว่าเธอจะสวยกันขนาดไหน
สาวน้อยวัยละอ่อนประจำตำบลคนนี้
น่ารักถูกใจพี่ลิงใช่ไหมล่ะ

สวัสดี ภาษา ยวน สวัสดีใช่ใช่ภาษายวน

ตัวเองไม่ได้คนเวียดนามนะคะ

พบุรุษของเรา บรรพบุรุษของเรา

คือความรู้สึกตอนที่เดินแบบกันออกมานะครับ

เราอยู่ที่ที่นี่ครับ

ทำไมจึงมีคนชนชาติ

เราอยู่กันที่อบตต้นตาล

จังหวัดสุพรรณบุรี

จริงๆแล้วชุดนี้เขาเรียกว่าชุดอ่าวใหญ่

มักจะสวมใส่กัน

ไม่ว่าจะเป็นพิธีแห่แม่พระ

พิธีงานงานตายก็คืองานศพ

ขอบคุณน้องๆนะครับ แล้วก็คุณแม่ด้วย

เอาละครับและตอนนี้นะครับแขกรับเชิญ
เรานะครับผมคุณก็เป็น

เดี๋ยวไปคุยกับเขาครับ จากต่างประเทศ
ครับผมไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับ
คุณอีทโปงลาง

มาถึงก็จัดเต็มกันเลย

กันสักก่อนนะครับ อ่าโอ้ สุดยอดโอ้โหโอ้ โอ้ยโอ้ยกรีดกรีดโอ้ย โอ้โห
มีแฟนคลับมาให้กำลังใจกันถึงที่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าท่าทางจะไม่ใช่
แฟนคลับพี่อีทแล้วล่ะครับโอ้โห
แฟนคลับท่านนายกอบตเขาล่ะ

ท่านนายกแบ่งให้พี่อีทเขาบ้างก็ได้นะครับ
คนชื่นชมคุณอีทกันสุดๆเลย
พี่อีท ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ครับผม
ช่วงนี้ทำธุรกิจข้าวแตนครับ วันนี้เอามาแจกด้วยนะ

มาทั้งทีก็ยังมีของติดไม้ติดมือมาฝากกันซะด้วย

ขอให้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ

ครับขอบพระคุณมากครับ
เอาละไปรู้จักเรื่องราวของ บ้านต้นตาลกันหน่อย
อบตต้นตาลของเรา เป็นอย่างไรครับ

ว้าวสวยสง่าเห็นแล้วสะดุดตา
สาวงามตำบลไหนกันล่ะครับเนี่ย
อบตต้นตาลเฮ้
สวยหล่อกันทุกคนเลยนะครับ

อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
มีทั้งหมด หก หมู่บ้าน หนึ่งพันสี่สิบสาม ครัวเรือน
ประชากรทั้งหมด สามพันสามร้อยห้าสิบหก คน
ในตำบลต้นตานจะมีชาวไทยเชื้อสายยวน
ที่อพยพมาเมื่อต้นรัตนโกสินทร์

เป็นเปรยวนงานฝีมือของพ่อแม่พี่น้องตำบลต้นตาล
ที่เขาทำกันมาเนิ่นนานแล้วล่ะครับ

ก็คือเริ่มมาจากผักตบชาวาหรือปอป่านค่ะ
ซึ่งว่าสมัยก่อนจะไม่มีพวกด้ายอย่างนี้นะคะ
ถ้าเป็นได้ทอผ้าอย่างที่เราทำรุ่นใหม่มันจะทน

แต่ก่อนที่จะนำไปถักเปรยวน
ก็ต้องทำการแยกเส้นได้กันซะก่อน
งานนี้นายกอบตต้นตาลขอโชว์ฝีมือเองเลยโอ้โห
เมื่อแยกเส้นได้เสร็จแล้วก็สามารถนำไปถักได้เลยครับ
ถักก็จะใช้เส้นได้ยาวเส้นเดียวแบบนี้
ถักไปเรื่อยจนเสร็จเป็นเปลที่สมบูรณ์
ซึ่งลวดลายการถักก็มีหลากหลายแบบด้วยกันครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนเปยวนบ้านแม่พระประจักษ์ตำบลต้นตาลกันนะคะ
ส่วนใครที่อยากได้เปรยวนสวยก็แวะมาอุดหนุนกันได้เลย
ที่กลุ่มทำเปรยวนบ้านแม่พระประจักษ์นั่นเองครับ
ดูเวลาก็เกือบเที่ยงวันพอดีท่านนายกมี
เมนูอะไรมาให้ได้ชิมกันล่ะครับ เมนูเด็ดของชาวไทยเชื้อสายยวนในตำบลต้นตาลแค่เห็นก็หิวแล้วมีทั้งปลาหม่ำทอดสมุนไพรปลาหม่ำผัดสมุนไพร
ล้นปลาหม่ำยำปลาหม่ำหลายคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับ
ว่าปลาหม่ำคืออะไร
โอ้โห ปลาปลาปลาชะโดตัวใหญ่เชียว
ที่ท่านนายกถืออยู่เนี่ยก็เป็นปลาที่นำมาทำปลาหม่ำครับ
เพราะปลาประเภทนี้จะมีกล้างน้อยสูตรเด็ดเคล็ดลับการหมัก
ก็จะหมักกับสับปะรดซึ่งสับปะรดจะเป็นตัวช่วยลดความเค็มครับ
ทำให้รสชาติของปลาหม่ำที่นี่มีความนุ่มหอมอร่อยน่ารับประทาน
จนได้กลายเป็นโอท็อปประจำอำเภอสองพี่น้องเลยล่ะครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลย ยังครับยังยังมีอีกหนึ่งเมนู
ที่ท่านนายกบอกว่าน่าลอง หมูหันสูตรเด็ดชาวยวน
เนื้อนุ่มอร้อยอร่อยรับประทานกับน้ำจิ้มรสเด็ด
อร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลย เอาอิ่มท้องกันเรียบร้อยแล้ว
เราไปชมสถานที่สำคัญประจำตำบลต้นตาลกันเลย
นี่คือวัดสองพี่น้องศูนย์รวมใจของคนไทยพุทธในตำบลต้นตาล
แวะมาสการะพระนอนใหญ่อายุสี่ร้อยกว่าปี
และหลวงพ่อสดหล่อทองคำหนักหนึ่งตันกันครับ

อีกหนึ่งที่จะเป็นที่ไหนตามท่านนายกอบตไปเลย
ท่านผู้ชมครับที่นี่คือชุมชนคริสตชนคาทอลิก
ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวคริสต์ในตำบลต้นตาล
มีอายุการสร้างมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีครับ
นอกจากในตำบลต้นตานจะมีชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธแล้ว
ก็ยังมีชาวไทยเชื้อสายยวนที่นับถือศาสนาคริสต์อีกด้วย
ซึ่งวัดแม่พระประจักษ์แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ในการสวดมนต์
และใช้ในการจัดพิธีสำคัญสำคัญทางศาสนาครับ
คุณผู้ชมคงเห็นเสน่ห์ของตำบลต้นตาลวิถีชีวิตความเป็นอยู่
รอยยิ้มและความอบอุ่นของชาวบ้านไปแล้ว สุดท้ายนี้ท่านนายกอบต.
ก็มีเรื่องราวดีดีที่อยากจะเชิญชวนกันอีกด้วยนั่นก็คือ
ประเพณีแห่แม่พระทางสายน้ำของชาวไทยยวนที่ตำบลแห่งนี้นั่นเองครับ
ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน มาร่วมประเพณีแห่แม่พระทางสายน้ำ
ซึ่งเราจัดขึ้นที่วัดแม่พระประจักษ์รับรองว่าเราจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการ

โอ้โห ไม่น่าเชื่อมีเรื่องราวดีๆเต็มไปหมด

เอาไปดูสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ชัดเจนของชาวยวน เราพูดถึงคนยวนเมื่อไหร่นะครับ
เราจะนึกถึงสินค้าชนิดหนึ่ง
นั่นก็คือเปยวน นะครับ นี่ เลย
นี่ครับมาดูกันเลยเปลยวน
อย่างนี้เนี่ยคือทำที่นี่แบบเยอะมากเลยนายกครับ
ถูกต้องครับเอ่อเปยวน
จริงๆแล้วเอ่อเราจะทำกันที่ตำบล ต้นตาล เป็นหลัก นี่นอนได้ไหมฮะเนี่ย

เออมันคือเขาถักไง

เขาเรียกลักษณะเฉพาะของเปรยวนเนี่ย
ก็คือการถักเอา
ถ้าเป็นของไทยคือเอาผ้าขาวม้ามาผูกมัด
แล้วก็ ห้อยหัวด้านหนึ่งด้านซ้ายด้านขวาแต่นี้ใช่ใช่ใช่
เขาถักแล้วความกว้างมันก็เลยทำให้ไม่ห่อตัว

อย่างนี้ก็ขายอันละ สองพัน บาท
นายกเตรียม ตัวเลย อัน นี้ขายราคาเท่าไหร่ท่านนายก พันห้าร้อย
จริงวะ สามร้อยได้ไหมครับ

ให้คำเดียว อะไร จริงๆคุณลิงครับ จริงๆแล้ว
จริง ๆ แล้วอันเนี้ยผมว่าเหมาะกับคุณอีทมากเลย

ท่านนายกอบตเนี่ยมุกช่างแพรวจริงเลย
ทำเอาพี่อีทไปต่อไม่ถูกกันเลยนะฮะ

ยังมีของดีอะไรอีกบ้างล่ะครับท่านนายก
จริงๆพี่น้องชาวยวนของเราย้ายถิ่นฐานจากสามเสน
เข้ามาอยู่ที่นี่ก็จะประกอบอาชีพประมงเป็นหลัก

ครับประมงคราวนี้เมื่อจับปลาได้มากพี่น้องชาวยวน
ก็จะต้องหาวิธีการเก็บรักษาปลา

แม่ท่านนายกอบตเนี่ยช่างรอบรู้ซะจริงๆ
สมกับเป็นผู้นำในตำบลตัวจริงเลยล่ะครับ

กินไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่ใช่คนแถวนั้นไม่ใช่คนอีสาน
ผมไม่ใช่คนแถวนั้น ผมอยู่ในนั้นเลย

คือเป็นกระปุกกระปุก แล้วก็ใส่อยู่ในในกล่องบรรจุภัณฑ์ครับ ครับ

มาตรงนี้มาตรงนี้ อันนี้คืออะไรครับท่านนายก

ปลาหม่ำทอดก็ไอเอาอันนั้นแหละมาทอดเลย

คือหมายถึงว่าเวลาทอดไม่ต้องสงให้มันออกจากเครื่องใช่ไหม

ใช่ อร่อยมากเลยอันนี้อร่อยมากเลย

ลองดูว่าต่างจากปลาร้าหลนอย่างไรครับลองดู

ข้าวสวยสักจานนะ เราจะนิยมทานกับผักดิบครับครับ ครับครับ คุณอินอันอันอันนี้ก็คือผักดิบของเรานะครับ อืม อืม เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับชิมอาหารแสนอร่อยปลาหม่ำ
เราไม่เคยกินคุณอีทไม่เคยกินคนกินปลาร้าแจ่มๆมาทั้งชีวิตมาเจอปลาหม่ำยังบอกว่ารสชาติสุดยอดพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาอบต.
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
กับสองศิลปินตำบลต้นตาล
ที่จะมาทำให้คุณผู้ชมต้องตาลุกว้าว
ติดตามให้ได้กับช่วงหน้าในอบตขอโชว์
อบตมหาสนุก